สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถ้าในระยะนี้ใครมีแผนที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ

ฉวยโอกาสที่ประเทศไทยของเรามีแดดดีในช่วงเช้าแบบนี้ทำเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าในระยะนี้มรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศไทยของเรามีกำลังอ่อนลงค่ะ
ทำให้อุณหภูมิบ้านเราเนี่ยพุ่งสูงถึง สามสิบเจ็ด องศากลับมาแล้วนะคะแผนที่ที่เป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ
ความรู้สึกร้อนเนี่ยจากความชื้นจะทำให้เราร้อนเหมือน สี่สิบ องศาค่ะคุณผู้ชม
ส่วนภาคใต้ยังคงพบฝนตกมากที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามันถ้าบริเวณไหนนะคะที่มีฝนฟ้าขนองเนี่ย
อย่าลืมค่ะคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเพราะฉะนั้นยังต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าตื่นเช้ามาแดดจะเปรี้ยงแบบนี้
แต่ยังวางใจไม่ได้เพราะว่าฝนจะกลับมาแน่นอนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่น
ในระยะนี้นะคะเป็นฤดูมรสุมของประเทศในเอเชียตะวันออกหลายประเทศรวมถึงญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ล่าสุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นมีการประกาศอพยพประชาชนถึง สอง ล้านคน
ไปยังพื้นที่ปลอดภัยค่ะหลังจากที่มีลมเนี่ย
หอบนำความชื้นพัดปกคลุมประเทศทำให้มีฝนตกหนักและเกิดดินโคลนถล่มแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ